ไปที่โรงเรียนปักทงชัยนะครับ

นักเรียนที่นี่นะครับเขาบอกว่าเขามีวิธีการ

เขียนคำโวยพรขอพรภาษาญี่ปุ่น

นี่แหละครับเห็นไหมครับการแต่งตัวนะครับแต่งชุดญี่ปุ่นเลยครับกิจกรรมหน้าเสาธงของโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิ
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาเมื่อช่วงเช้าของวานนี้นะครับ
นักเรียนแผนการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น
ได้จัดกิจกรรมวันธนบตะนะครับ
เป็นวันเฉลิมฉลองที่เจ้าหญิงทอผ้ากับเจ้าชายเลี้ยงวัว

ในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ตามตำนานของญี่ปุ่น
โดยมีนักเรียนกว่า สามพัน คนร่วมชมนะครับ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้วัฒนธรรม

นอกจากการแสดงการละเล่นต่างๆแล้ว

เขียนการ์ดขอพรเป็นภาษาญี่ปุ่น

จูซังเมโนโกบุจิโออิโนริอิตา ซิมัสอ๋อ ครับ

ขอให้ทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต

รวมทั้งได้ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย